สุขุมวิทย์นะคะถนนสุขุมวิทย์ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองระยอง
เป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นแหล่งใหญ่สำหรับการขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่ร้านชัยและป้อมเป็นร้านเดียวที่มีการติดตั้งคิวอาร์โค้ด
จากธนาคารกรุงไทยสาขาระยองเพื่อบริการแก่ผู้ซื้อค่ะ
ตอนที่เราไปหาแล้วก็มี คิว อาร์โค้ดอยู่ที่หน้าร้านแบบนี้วุ่นกับการกับลูกค้า
ที่มาซื้อทั้งเงินสดและการสแกนบาร์โค้ดเปิดเผยบอกว่าการบริการติดตั้ง
มีลูกค้าเริ่มรู้ว่าของเรามีบริการย่านนี้แห่งเดียว
ลูกค้าเขามาซื้อเหมือนสินค้าที่ของใช้ที่อื่น
เป็นมาก่อนแล้วและก็สะดวก
บางรายอยากใช้แต่ทำไม่เป็นเราก็แนะนำให้
และก็ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
คาดว่าอนาคตเมื่อลูกค้ารู้ว่าแบบนี้สะดวกมากขึ้น
เราก็จะต้องระมัดระวังตรวจสอบให้เรียบร้อย
ตามจำนวนที่เขาสแกนเงินด้วย
ลูกค้าหลายรายโดยเฉพาะนายสมควรสุจริตวรกุลบอกว่า
สะดวกมากเลยซื้อสลากลอตเตอรี่ใบไหน
ซื้อกี่ใบก็ชี้ไปหยิบมา
ถามเจ้าของร้านเท่าไหร่ทั้งหมดที่ซื้อไป

ไม่ต้องถือเงินไม่ต้องถือเงินมา

ไม่ต้องเป็นข่าวชิงลอตเตอรี่เหมือนในปัจจุบัน

ตั้งเป็นข้อความหรือว่าเป็นอีเมล
ส่งกลับมาที่เราก็ได้ว่าวันนี้เราใช้จ่ายไปกี่บาท

มันจะเป็นบันทึกส่วนตัวแล้วก็เป็นหลักฐานยืนยันได้อย่างดี